เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะตำรวจสพศรีคิ้วที่จังหวัดนครราชศรีมา
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบชิ้นส่วนมนุษย์อยู่ในสระน้ำภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่งค่ะ
แล้วก็มีเหมือนกับรองเท้าของคนลอยอยู่ในสระน้ำ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าชิ้นส่วนมนุษย์ที่พบเป็นข้อเท้าคน

ทีนี้ค่ะทีมกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดมีชุดประดาน้ำเขาก็ดำน้ำลงไป
ปรากฏว่าไปเจอรถคันนี้เป็นรถกระบะจมอยู่ก้นสระ
ยกรถขึ้นมาโอ้โห มีศพคนอยู่ในรถค่ะ
อยู่ตรงที่นั่งคนขับเลย
สระน้ำนี้นะคะกว้างยาวประมาณสิบสองเมตรลึกประมาณห้าถึงหกเมตรได้นะคะ
หมายเลขทะเบียนผอพึ่งออ่างห้าแปดสองแปดนครราชศรีมาจมอยู่ก้นสระค่ะ
ส่วนศพที่อยู่ในรถสภาพศพเน่าเปื่อยแล้วนะคะ
จนไม่สามารถดูรูปภัณฑ์สันธารอะไรได้เลย
คาดว่าจมอยู่ในสระน้ำนี้มานานมาก
แต่ไปเจอบัตรประชาชน ระบุชื่อนายวัญชัยพิมพ์อุบลอายุสี่สิบสามปี
ซึ่งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองน้ำใส
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานและส่งร่างผู้เสียชีวิตไปโรงพยาบาลศรีคิ้ว
ทีนี้ค่ะทางญาติของนายวัญชัยก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็เลยยืนยันได้ว่าอ๋อศพนี้เป็นของนายวัญชัยจริงตามบัตรประชาชนนี่แหละ
นายวัญชัยหายตัวไปแปดเดือนแล้วนะคะ ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมปีที่แล้วอะค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดแล้วเพิ่งมาเจอเมื่อคืนอะ อยู่ในรถรถจมอยู่ที่ก้นสระเนี่ยค่ะ อืม
พันธุ์ตำรวจโทธีรศักดิ์คงยิ่งเรืองศิลป์รองผู้กำกับสภศรีคิ้วบอกว่า
จากการสอบถามพยานแวดล้อมนะคะทำให้รู้ว่าก่อนที่นายวัญชัยจะหายตัวไป
เจ้าตัวไปกินเลี้ยงฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แถวที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
พอออกมาจากงานเลี้ยงนายวัญชัยเมาด้วยคือคนที่อยู่ในงานเขาบอกว่าออกมาแบบเมาอะ
แต่ยังไงก็ตามก็ต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปคุยกับญาติของนายวัญชัยผู้ตาย
ได้ไปคุยกับนางชนะการโคตรสมบัติอายุสี่สิบหกปีค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าพอเห็นรถกระบะเห็นหลักฐานอื่นมั่นใจเลยว่านี่คือนายวัญชัย
ซึ่งเป็นหลานชายของเธอแน่นอน นางชนะการนี่มีศักดิ์เป็นน้านะคะ
นางชนะการบอกว่า แจ้งความคนหายแปดเดือนแล้ว แจ้งความไว้สองครั้งแล้ว อืม
แล้วก็ออกตามหามาตลอดจนพ่อของนายวัญชัยเนี่ยค่ะ
ที่เป็นนายกเทศมนตรีเสียชีวิตก็กระจายการออกตามหาเพิ่ม
ตามวัดตามจังหวัดใกล้เคียงก่อนหน้านี้ตัวนายวัญชัยเคยหายไปเหมือนกัน
เคยหายไปนานเป็นเดือนครับแต่ไปรู้อีกทีคือหนีไปบวชอยู่ที่วัดป่า
ญาติก็แอบคิดในใจแบบแง่ดีว่าอาจจะไปบวชอีกหรือเปล่า
แต่ครั้งนี้หาอยู่นานไม่เจอตัวจนต้องเผาศพพ่อของนายวัญชัยไปก่อนนะคะ
ก็แค่เดือนเดียวสิบวันยี่สิบวันก็มาแต่ไม่ส่งข่าวแต่ไม่เคยหายขนาดนี้หรือว่าไปบวชประมาณนี้เขาเคยชอบบวชไปชอบไปไปนุ่งขาวห่มขาวนะ ที่มันหายไปมันเคยไปบวชมันเคย ไปอยู่เออไป บวชแต่ว่าแค่เดือนเดียวก็กลับมาแต่อันนี้เงียบไปเลยนะมันนานนานมาก เราก็เลยว่ามันไปยังไงอะ แต่ไม่คิดว่าจะไปกินเลี้ยงแล้วไปไปตรงนั้นไง
เราหายที่ตรงนั้นถ้าเมาก็จริงแต่ว่าถ้าเมามันต้อง
กุญแจมันต้องขารถถ้าเมาทิ้มลงไปเองน่ะ
แต่ลักษณะนี้มันมันยังไงไม่รู้ ดูลักษณะที่การนอนก็ ผิดสังเกตอะค่ะ
มันก็งงเหมือนกันว่าทำไมมันต้องออกลงลงทางนั้นทำไมไม่ออกมาทางนี้

คือทางญาติญาติบอกว่ามีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้หลายอย่างนะคะ
ศพของนายวัญชัยเนี่ยไม่มีเงินติดตัวเลย
ทั้งที่คืนนั้นที่หายตัวไปจากงานเลี้ยง
พอออกมาแล้วเมาด้วยนะนายวัญชัยมีเงินติดตัวเต็มเลยนะ
เพราะว่าเอาไปแจกให้กับน้องในงานปีใหม่ค่ะ
แล้วก็เรื่องของสภาพรถต่างมีหลายอย่างที่ญาติญาติบอกว่า
ไม่น่าจะเป็นลักษณะของการเมาแล้วขับรถตกลงไปเอง
เรื่องของกุญแจรถเรื่องของเกียร์ว่าง
เรื่องของเบาะนั่งที่ปรับเอนนอนอะไรแบบนี้

คือถ้า รถตกลงไประหว่างขับรถแล้วเมาตกลงไปเนี่ย

ไฟก็ไม่ได้อยู่ในโหมดเปิดใช้งาน

คือถ้ามองว่าหลับบนรถจอดรถนอนแล้วรถไหล
ตกลงไปในน้ำทำไมรถมันไหลไกลจากจุดที่มันควรจะจอดรถได้

เลยบอกว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเหตุฆาตกรรมหรือเปล่า
นายวิรัยสุดหาอายุหกสิบสี่ปีน้าชายของนายวัญชัยผู้ตายเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่านายวัญชัยไม่เคยกินเหล้าจนเมาแบบไม่รู้ตัว
ไม่เคยมีเรื่องกับใคร มีปัญหาหนี้สินก็ไม่เท่าไหร่
สันนิษฐานว่าเป็นกลุ่มทวงหนี้หรือเปล่าที่มาก่อเหตุ
ก่อนที่จะหายตัวไปนายวัญชัยก็โทรศัพท์ไปหาภรรยา
แต่น้ำเสียงก็ปกติบอกแค่ว่ากำลังจะกลับบ้าน
แต่สุดท้ายไม่กลับและติดต่อไม่ได้อีกเลย
ขับรถผ่านไปไปกลับรถที่ตลาดนี่แหละกลับมาก็มาจอดเนี้ย มันเลยบอกอันนี้ไอ้ชัยว่ะ ไปอยู่ไหนมันก็ไม่ตอบ นั่งเฉยนั่งอยู่บนรถน่ะ เห็นว่านั่งอยู่บนรถ ครับแต่ว่า ถามก็ไม่ตอบ ผมก็เลยสะดุ้งตื่นก่อน
ผม ไม่สันนิษฐานเลยว่าเมา ไม่เมา มันอาจจะกินอยู่
คนคนนี้เคยกินกับผมนั่งกินคุยกันอะไรนี่
พอรู้ตัวว่าจะเมานี่มันกลับ ไม่มีกุญแจเกียร์ก็ว่างอย่างเงี้ย

ในผมวิเคราะห์ดูว่าเป็นฆาตกรรมมากกว่า
ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้จะเป็นกลุ่มไหน
กลุ่มเจ้าหนี้หรือเปล่าอะไรยังไง
ก็ ญาติเนี่ยไม่ปากใจเชื่อแน่นอนว่าเมาแล้วขับรถตกน้ำเสียชีวิตนะครับ
ทีนี้ก็ต้องไปถามทางต้นทางหน่อย
เพราะว่าคืนนั้นเขามีงานเลี้ยงเนี่ยนะครับ
ก่อนที่จะหายตัวไปตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดธันวาหกหนึ่งนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนี่คือ ผู้ตายนะครับ

เราไปสอบถามรุ่นน้องที่ทำงานที่เดียวกันนะครับ
นางสาวธนิดาธนาคมเพชรอายุสามสิบเก้าปีเป็นพนักงานเทศบาล
บอกว่าวันเกิดเหตุผู้ตายมากินเลี้ยงฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
กับเพื่อนร่วมงานในรีสอร์ท
ธันวาคมปลายปีพอดีช่วงนั้น
โดยงานนี้ทางนายสมพรพิมพ์อุบลนายกเทศมนตรีตำบลหนองน้ำใส
ซึ่งก็คือพ่อของผู้ตายเนี่ยเป็นเจ้าภาพ
แล้วคุณสมพรเขาก็เสียชีวิตไปแล้ว
เผาไปแล้วเนี่ยนะฮะเพิ่งมาเจอศพลูกเนี่ย
เพื่อนรุ่นน้องบอกว่าคืนนั้นนายชัย นายวัญชัยนะครับก็ดื่มจนเมาพอสมควร
แต่ช่วงประมาณสามทุ่มนะครับ พ่อของนายวัญชัยจะกลับบ้าน
ทาง ตัวนางสาวธนิดาเนี่ย เขาก็อาสาขับรถ ไปกลับรถให้

จากนั้นก็มาดื่มกินต่อจนประมาณเกือบสี่ทุ่ม
หมายถึงนายวัญชัยนะไป
ไปกลับรถให้พ่อแล้วพ่อก็กลับก่อน
นายวัญชัยไปกลับรถให้พ่อแล้วก็มานั่งดื่มกินต่อจนสี่ทุ่ม
แล้วนายวัญชัยก็ตะโกนบอกว่า กลับบ้านก่อนเด้อแล้วเจอกันใหม่
เดี๋ยวเดือนกุมภาพันธ์วันเกิดพ่อพี่จะเลี้ยงให้เต็มที่กว่านี้
ซึ่งขณะนั้นไม่มีใครทันสังเกตว่านายวัญชัยขับรถออกไปตอนไหน
ก็ได้ยินแค่เสียงบอกว่าจะกลับแล้ว
ทีนี้ นางสาวธนิดาเขาบอกว่าที่บอกว่า ทำไมตัวของนายวัญชัยไม่มีเงินติดตัวเลยถูกปล้นหรือเปล่า
คืนนั้นเนี่ยยืนยันว่าเขาแจกเงินให้กับน้องที่มาร่วมงานเป็นของขวัญปีใหม่

รู้แต่ว่าจอดตรงนั้นแล้วไม่ได้สังเกตว่าท่านออกมาหรือยัง

ตกลงไปก็ไม่มีใครได้ยินหรอกเพราะว่าเสียงเพลงก็ดัง
ทุกคนก็เออสนุกกันร้องเพลงกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ยังมีบางส่วนที่เขายังร้องเพลงอยู่
ส่วนทางตำรวจให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทธีรศักดิ์คงยิ่งเรืองศิลป์
รองผู้กำกับสพศรีคิ้ว
จากการสอบถามพยานแวดล้อมนะคะเบื้องต้นคาดว่าผู้ตายเมา
แล้วนอนหลับบนรถ แล้วรถไหลตกน้ำเสียชีวิตค่ะ
คาดว่าเป็นแบบนี้นะคะแต่ก็ต้องรอผลชนสูตรจากโรงพยาบาลมหาราช
เพื่อยืนยันอีกครั้งส่วนประเด็นที่ญาติสงสัย
เรื่องของกุญแจรถ ตำรวจบอกว่ากุญแจรถเจอแล้วนะคะ
กุญแจรถอยู่ในกระเป๋าของผู้ตายแต่ไม่ได้เสียบอยู่ที่ที่ตัวรถ
ครับเก็บไว้ในกระเป๋า ตำรวจบอกว่าตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฆาตกรรมหรืออะไรก็ตาม
สภาพรถเนี่ยใส่เกียร์ว่างอยู่จริงไฟหน้าไม่ได้เปิดใช้งานอยู่
พวงมาลัยล็อก ประตูรถด้านคนขับเปิด ที่กันชนกระบะท้ายรถมีรอยบุบบี้
คล้ายคนร้ายใช้รถอีกคันขับใสให้รถของผู้ตายไหลตกลงไปในสระน้ำ
ตรงเนี้ยยังมียังไม่ตัดประเด็นตรงนี้ทิ้งครับ
ตำรวจบอกว่าขอเวลาทำงานก่อนค่ะตอนนี้ประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐานภาคสาม
ตรวจสภาพรถอีกครั้งเพื่อจะคลี่คลายคดีต่อไปนะคะ
เพราะฉะนั้นเบื้องต้นก็อาจจะไม่ใช่ลักษณะขับรถมาแล้วตกสระน้ำ
ใช่ค่ะ อาจจะนอนหลับแล้วรถไหลลงไป
ใช่แต่ไม่รู้ไหลลงไปได้ยังไง หรือไอ้ร่องรอยท้ายรถเนี่ย
ก็อาจจะเป็นลักษณะคนอ่าตั้งใจที่จะอ่า
บังอำพลางด้วยการขับรถหรือว่าดันรถให้ตกลงไป
หรือเปล่าใช่ค่ะ หรือจอดอยู่แล้วมีรถมาชนอืม
มีรถมาชนแล้วก็หนีไปแล้วก็ปล่อยให้เขาตกน้ำไป